ก่อนหน้านี้เกิดเป็นกระแสดราม่าในโลกโซเชียลเลย
สำหรับนักแสดงตลกรุ่นใหญ่คุณจตุรงมกจก

คือก่อนหน้านี้คุณจตุรงค์เขามีการโพสต์ข้อความลงไป
เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตแบบพอเพียงค่ะ
ชาวเน็ตเขาก็เลยเข้าไปคอมเมนต์เยอะแยะเหน็บแนมว่าแม้
เป็นดารานี่รวยนี่จะทำอะไรก็ได้ทั้งนั้น
วันนี้ค่ะทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะ
เคลียร์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันแบบหมดเปลือกทุกประเด็นเลยค่ะ

วันนี้พามาที่จตุรงค์ฟาร์มนะครับมา
มาดูว่าเอ่อการทำเอ่อเศรษฐกิจพอเพียงแบบลุงลงเป็นอย่างไร
วันนี้จะเคลียร์หมดเคลียร์ประเด็นดราม่า
วันนี้พาไปดูทุกซอกทุกมุมของจตุรงค์ฟาร์ม
การทำเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย
คือลุงลงเริ่มจากลุงลงไม่ใช่ว่าเพิ่งมาทำแล้วก็มามาเห่อมาอะไรในช่วงนี้
ลุงลงทำมาตั้งแต่ตั้งแต่สิบกว่าปีที่แล้ว
แล้ววันหนึ่งเมื่อประมาณสิบปีที่แล้ววันหนึ่ง
ลุงลงก็ได้ยินคำว่าพอเพียงของในหลวงเรา
รัชกาลที่เก้าพูดแล้วลุงลงก็ไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำว่าพอเพียง
พอเพียงต้องทำงานแต่ทำแล้วรู้จักใช้
เงินที่ได้มาควรแบ่งไปเก็บไว้ทำอะไร
คุณเริ่มสร้างอันนี้ต่อไหมคุณอันนี้ไม่ดีหยุดก่อนไหม
แล้วสร้างแบบใหม่แล้วถ้าทำให้มันงอกเงย
แล้วอยู่แบบสุขสบายอยู่แบบมีความสุขอะ
โดยนักแสดงตลกรุ่นใหญ่ยังเผยอีกด้วยนะคะว่า
หนึ่งเหตุผลที่ลงทุนเปิดฟาร์ม
ก็เพราะว่าตัวเองเป็นครอบครัวใหญ่ค่ะ

มองหาช่องทางที่จะทำให้พวกเขาสามารถต่อยอด
หารายได้เลี้ยงปากท้องกันได้ด้วยตัวเอง

ประกอบไปด้วยโซนเลี้ยงไก่ชน
ไก่ไข่หมูโรงเพาะเห็ด

ซึ่งทั้งหมดนะคะนอกจากจะทำเพื่อบริโภคกันแล้วเนาะ

เพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัวอีกหนึ่งต่อด้วยค่ะ
เวลาลุงลงลุงลงโพสต์ว่าตอนนี้ ลุงลงมีเงินเหลืออยู่ในธนาคาร
แค่สองหมื่น กลายเป็นประเด็นประเด็นดราม่ามันจะไม่เหลือได้ไงมันเงินมันออกมาแล้วก็สร้างออกมาแล้วก็สร้างออกมาเพราะฉะนั้นแล้วเหลือสองหมื่นเนี่ย ไม่แปลกเลย ที่แปลกมากกว่านั้นคือตอนนี้ลุงเหลือห้าร้อยในกระเป๋า เงินหมุนเข้าหมุนออกอยู่ตลอดเวลาเพราะว่ามีเงินเมื่อไหร่ได้ถ่ายรายการได้เมื่อไหร่ ก็จะเอามาถมตรงนู้นสร้างตรงนี้ อืมแล้วก็แม้ว่าจะทุ่มเวลาให้กับการทำ
ฟาร์มนะคะแต่แฟนไม่ต้องห่วงเลยค่ะว่าพี่รงเนี่ยจะทิ้งงานในวงการบันเทิง
หายไปไหนยืนยันออกมาเลยว่าจะหยุดลอดแล่นบนเส้นทางสายบันเทิง
ก็ต่อเมื่อจะไม่มีผู้สร้างและไม่มีผู้ว่าจ้างกันอีกต่อไป
คือวงการบันเทิงหันหลังให้ไม่ได้เด็ดขาดก็ต้องทำงาน
ทำทำทำทำจนกว่าเขาจะเลิกจ้างลุงลงอะวันไหนว่างลุงลงก็จะ
มาที่ฟาร์มเพื่อความสุข แต่เมื่อวงการบันเทิงเลิกจ้างลุงลงเมื่อไหร่
ปั๊บน่ะอันนั้นแหละลุงลงไม่เดือดร้อนแล้วเพราะลุงลงมีจตุรงค์ฟาร์ม
ก็ได้เคลียร์กันแบบหมดเปลือกทุกประเด็นเลยนะคะอย่างที่บอกไปว่า
เรื่องของการใช้ชีวิตแบบพอเพียงเนี่ย
เราแค่เพียงพอเท่านี้เราก็สุขใจแล้วไม่จำเป็นว่า
จะต้องมีเงินมากมายขนาดไหนถึงต้องไปลงทุน

คือมันเป็นความสุขที่อยู่แค่ความคิดของเรา
แค่มุมมองแค่ทัศนคติของเราเท่านั้นเองนะคะ
แค่เรารู้สึกว่านี่คือความพอเพียงเราก็สุขใจแล้ว

อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสุขของพี่จตุรงค์
แล้วเขาก็ยืนยันด้วยนะว่าไม่หันหลังให้กับวงการบันเทิงอย่างแน่นอน